แต่ช่วงนี้มาดูกรณีของผู้ปกครองของน้องคาเมนกันหน่อยนะฮะ
เป็นเรื่องเป็นราวเรื่องของการอุ้มบุญที่เราติดตามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ท้ายที่สุดแล้วเมื่อวานนี้คู่ชายรักชายผู้ปกครองของน้องคาเมนนะครับ
ยืนยันพร้อมเดินหน้าในการดำเนินคดีกับแม่อุ้มบุญชาวไทยฐานหมินประมาทต่อไป
ขณะที่ครอบครัวเองนะครับก็อยู่ระหว่างการดำเนินการเรื่องเอกสาร
เพื่อพาน้องคาเมนกลับสู่ประเทศสเปนครับ
นายมานูเอล ซานโตสและนายกอร์ดอน อัลเลนเลกนะครับ
อเล็กที่สามนะครับพร้อมด้วยเด็กหญิงคาเมน
เด็กที่เกิดจากกระบวนการอุ้มบุญในประเทศไทย

ภายหลังจากที่สารเยาวชนและครอบครัวกลางนั้นมีคำสั่ง
เด็กหญิงคาเมนเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย

ทั้งสองคนก็โอ้โหหอมแล้วก็รักน้องคาเมนฮะ

ซึ่งทั้งสองยืนยันนะครับว่าคำตัดสินของสารไทยเป็นไปอย่างชัดเจน
โดยขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการเรื่องเอกสาร

ก่อนที่จะพาน้องคาเมเดินทางกลับไปที่ประเทศสเปนทันทีนะครับ
หลังจากที่ก็ต่อสู้เรื่องนี้กันอยู่นานพอสมควร
ส่วนประเด็นที่คู่ชายรักชายได้ฟ้องดำเนินคดีกับนางสาวปฏิตากุศลสร้าง
แม่อุ้มบุญชาวไทยฐานหมินประมาท
ทั้งสองก็ยืนยันนะครับว่าจะยังคงเดินหน้าดำเนินคดีเรื่องนี้ต่อไป
พร้อมกับย้ำว่าตลอดระยะเวลา สิบห้า เดือนของการต่อสู้

สมาชิกครอบครัวทุกคนต้องอยู่อย่างยากลำบาก
และเปิดโอกาสให้คู่กรณีเข้ามาไกลเกลี่ยโดยตลอด

ทั้งนี้ตลอดระยะเวลา สิบห้า เดือนนะครับ
ชายรักชายได้เปิดรับบริจาคเงินจากประชาชน
เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายตลอดระยะเวลาที่อยู่ในประเทศไทย
โดยนายกอดอนก็ยืนยันนะครับว่าเงินบริจาคทั้งหมด
ได้ถูกนำไปใช้เพื่อการต่อสู้คดี
และตอนนี้เงินบริจาคก็ถูกใช้ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ